กีฬาเด็ดสังเวียนเดือด ONE Championship สัปดาห์นี้
พบกับความเดือดสุดสูสี
ที่ต้องตัดสินจนถึงวินาทีสุดท้าย

มินจุงซงโอป้าจอมปล้ำจากเกาหลีใต้
อัดกับมาซาคัตสึอุเอดะ
จอมเก่าส่งตรงจากโตเกียว
สุดท้ายแล้วใครจะคว้าชัย

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง